ตามคุณวิพุตาไปต่อเลยดีกว่าที่จังหวัดน่านนะคะ
จะพาไปดูเรื่องราวปู่ม่านย่าม่านค่ะ
โอ้โหเพลงประกอบกับภาพนี่มันช่างเข้ากันดีจริง
ที่นี่คือวัดภูมินนะคะตั้งอยู่ที่บ้านภูมินอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน
อยู่ใกล้กับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่านค่ะ
ที่แห่งนี้นะคะจะมีความสวยงามอยู่หลายอย่างด้วยกัน
แต่ความสวยและแปลกตารวมถึงเป็นหนึ่งเดียวก็คือ
วัดแห่งนี้นะคะจะสร้างเป็นทรงจตุรมุขและจะตั้งอยู่บนหลังพญานาคขนาดใหญ่สองตัว
อาคารภายในเนี่ยคุณผู้ชมคะอาคารภายในเนี่ยนะคะจะตกแต่งด้วยจิตรกรรมที่สวยงามเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้ไปดู
แต่ดูภายนอกเนี่ยนะคะจะเห็นว่าทั้งพระอุโบสถพระวิหารแล้วก็เจดีย์พระประธานเนี่ยตกแต่งอย่างสวยงามและตั้งอยู่บนหลังพญานาคขนาดใหญ่
ใจกลางพระอุโบสถปฏิสถานพระพุทธรูปขนาดใหญ่สี่องค์ค่ะหันออกทางด้านประตูทั้งสี่ทิศ
แบบน่านต้องอย่างนี้เลยนี่คือภาพสำคัญที่หลายคนถ้าไปแล้วต้องถ่ายรูป
ก็คือปู่ม่านย่าม่านกระซิบรักค่ะเป็นเรื่องราวแล้วก็เป็นภาพที่อยู่ในตำนาน
ภาพกระซิบรักบรรลือโลก
นี่ค่ะภาพที่ใครไปเที่ยวที่วัดภูมินแล้วจะต้องถ่ายภาพกันมานะคะ
เป็นตำนานเล่าขานมายาวนานนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของที่แห่งนี้ค่ะคุณผู้ชม
ใครไปเยือนวัดภูมินห้ามพลาดเลยจริงขอย้ำขอเตือนกันตรงนี้
ในติ๊กต๊อกของคุณวิพุตาพาไปดูก่อนก็ไปได้
เผื่อว่าจะมีไอเดียในการเห็นมุมต่างแล้วจะได้ถ่ายรูปกันสวย
น่านนี่ก็เป็นอีกจังหวัดที่อยากไปอะไรคุณกระซิบ

ขอตังค์หน่อยโอ้โหพูดดักมาทีนี้

ค่ะนะจังหวัดนั้นก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ปักหมุดไว้